ดูเรื่องราวที่เห็นแล้วก็ชื่นใจแล้วก็สบายใจกันบ้างดีกว่า

น้องหมิวเนี่ยเคยเป็นข่าวดังเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับ
นี่ตอนนั้นบอกว่าน้องหมิวเฟรชชี่

แต่วันนี้เนี่ยจบเกียรตินิยมแล้ว
อันดับสองด้วยเรียนจบปริญญาตรีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือน้องหมิวนะฮะคือน้องหมิวเนี่ยพิการตั้งแต่กำเนิด
การทางร่างกายความสูงเพียงแค่เก้าสิบสองเซนติเมตรเท่านั้น
แต่วันนี้สวมชุดคุย เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพของน้องถูกแชร์ออกไปแล้วก็มีเสียงชื่นชมให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
อย่างเพจที่โพสต์เอาไว้นะครับ
ก็คือเพจของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำนะครับ
นี่เป็นภาพตอนที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร

อ่าเห็นไหมนี่ สูงเก้าสิบสองเซนติเมตร

ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
หมิวชื่อจริงคือนางสาววราพรสร้อยเสนนะครับ
เป็นชาวบุรีลำสวมชุดคุยวิทยาฐานะ
จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีลำ
เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง
สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์คณะวิทยาการจัดการนะครับ
ทำให้เห็นเลยว่าความพิการไม่เป็นอุปสรรคในการศึกษา
นี่เราไปหาน้องหมิวที่บ้าน เจ็ดปีก่อนเคยมีข่าวมาแล้วว่าน้องหมิวเฟรชชี่ร่างจิ๋ว
เข้าเรียนมหาวิทยาลัย นี่ปัจจุบันเรียนจบแล้วนะฮะ ค่ะ

ใช่เขาร่วมกิจกรรมรับน้องกับทางมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้
ทำทุกอย่างเหมือนกับ เพื่อนเลยนี่นะฮะนี่บัณฑิตใหม่เห็นไหมนี่ ค่ะ ใช่
โหญาติพี่น้องมาช่วยสวมชุดคุยเห็นไหม
ท่านผู้ชมครับบ้านของน้องหมิวอยู่ที่ตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
หมิวเนี่ยพิการทางร่างกายนะฮะ
แล้วก็สูงเก้าสิบสองเซนติเมตรเท่านั้นนะครับ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่น้องชายและน้องสาวที่บ้านอยู่กันห้าคน
พิการตั้งแต่กำเนิดนี่นะฮะ
หมิวบอกว่าตอนเป็นเด็กเคยเห็นภาพการรับปริญญาทางทีวีนะ ค่ะ
นี่คือรางวัลต่างที่ได้มาตอนที่เรียนหนังสือนะฮะ
หมิวบอกตอนนั้นก็เห็นคนอื่นเขารับปริญญา
รับพระราชทานปริญญาแล้วก็ปราบปลื้ม

แต่สภาพร่างกายในตอนนั้นคือพิการตั้งแต่เกิด
คือน้องหมิวบอก เกิดมาเนี่ยคนในครอบครัวก็พยายามบอกว่า
เอออยู่บ้านไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้
คือเขากลัวลำบากเขาเป็นห่วงนะฮะ

ตั้งแต่อนุบาลจนจบถึงม หกนะฮะ มาถึงระดับปริญญาตรีเนี่ย
แต่มีปัญหาก็คือทางบ้านไม่มีเงินจะส่งเรียนต่อปริญญาตรี
หมิวบอกตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่สอบติด มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ย
แล้วทางบ้านไม่มีเงินส่งเรียนเนี่ยตัดสินใจเขียนจดหมายไปถึงสำนักราชเลขาธิการนะครับ
เพื่อขอทุนการศึกษาให้กับตัวเอง นี่จดหมายที่เคยเขียนไปนะฮะปีห้าแปด
ก็ได้แต่ภาวนาขอให้จดหมายเนี่ยไปถึงนะไปถึงสำนักราชเลขาธิการ
แต่ตอนนั้นก็เริ่มท้อใจน้องหมิวบอกเพราะว่า ในหลวงรเก้าตอนนั้นท่าน ทรงประชวรอยู่ ค่ะ
แต่เหมือนกับมีปลายทางที่มีแสงสว่างนะฮะเพราะได้รับหนังสือตอบกลับจากกลุ่มงานพระราชกุศลสาธารณะ
กองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในตอนนั้นนะฮะ ว่าจะส่งเรียนจบ
จะส่งจนเรียนจบปริญญาตรีนะฮะตอนนั้นน้องหมิวบอกดีใจมากดีใจแบบ ยังบอกไม่ถูกเลยอะ
รู้สึก ทราบ ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ลงทุนได้จุด อะไร
หนูอยากรับปริญญากับพระองค์หนูก็เลย เขียนจดหมายไปหาพระองค์ท่านค่ะ ทีนี้หนูเขียนไปหนูด้วยความไม่รู้ว่าต้องเขียน
ไปยังไงหนูก็เขียนไปในแบบของหนูจดหมายก็ไปถึงพระองค์ท่าน แต่แต่ตอนนั้น
ทรงพระประชวรก็เลย พระแม่พระพันปีหลวงตอบจดหมายกลับมาแทน ว่าให้ทุนการศึกษาหนูเรียนต่อ แล้วก็ส่งให้หนูเรียนให้ค่าเทอมหนู ทุกเทอม นี่เห็นไหมน้องหมิว เล่าให้ฟังไปก็
ตื้นตันใจ พระมหากรุณาธิคุณเราก็ตื้นตัน
ใช่คือน้องหมิวบอกว่า ความสำเร็จที่ได้มาเนี่ย
เพราะพระมหากรุณาธิคุณ อย่างล้นพ้นจริง
แล้วก็ฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอบคุณไปยังเพื่อนทุกคนด้วย
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลประถมมัธยมจนจบปริญญาตรี
ที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลยนี่ฮะ
แล้วก็ขอขอบคุณ ครอบครัวและกำลังใจทุกกำลังใจด้วย
นี่น้องหมิวบอกสัญญาว่าจะเป็นคนดีของสังคม

ค่ะชื่นชมน้องหมิวจริงแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
เราก็ต้องตั้งใจเรียนกันนะน้อง
ใช่ ค่ะ ใช่ เห็นไหมน้องหมิว ยังสู้เลยเห็นไหม